กลับมาที่บ้านเราคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
หลานคนหนึ่งต้องขออภัยเขาให้ใช้ชื่อว่าเป็นหลานเนรคุณนะครับคุณผู้ชม
เป็นธาตุของยาบ้าแล้วก็บ้าสมชื่อเสพยาเข้าไปคุ้มครั่ง
เอามือเนี่ยบีบคอย่าตัวเองยังไม่พอ
กระโดดถีบหน้าอกลุงของตัวเองจนลุงมีอาการที่ปอดต้องเข้าโรงพยาบาล
สุดท้ายถูกตำรวจจับกลุ่มได้แล้วก็สำนึกผิดแต่ว่ามันก็สายเกินไป
ไปกราบเท้าขอโทษลุงแล้วไปดูซิว่าลุงจะให้อภัยหรือเปล่าครับ
หลานคนนี้ที่เป็นธาตุของยาเสพติดชื่อว่าในอาม
อายุเพียงยี่สิบเอ็ดปี ค่ะ ร่ำไห้เลยก้มกราบเท้า
ขอโทษคุณลุงเลยคุณลุงอายุหกสิบเอ็ด
บอกว่าผมสำนึกผิดแล้วลุงแต่ลุงเองก็ยืนยันนะ
ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
เพราะว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลานทำร้ายร่างกาย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลานก็จะพ่อชอบพาเพื่อนไปมั่วสุมยาเสพติดอยู่ที่บ้าน
เมายาปุ๊บคุ้มครั่งอารวาสใครพูดไม่พอใจทำร้าย
ทำร้ายคนในครอบครัวทำร้ายย่าทำร้ายลุงมาตลอดครับ
ลุงก็เลยบอกว่าถึงแม้จะสำนึกผิดถึงแม้จะกราบขอโทษ
แต่ว่าตำรวจเอาดำเนินคดีไปเลยนะครับ
เหตุการณ์ล่าสุดที่ทำร้ายลุงในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวานครับ
อามเสพยาบ้าเข้าไปเสพไปเสพไปจนบ้าจนคุ้มครั่งจนหลอนนะฮะ
ไม่รู้ว่าจำหน้าคนในครอบครัวไม่ได้ว่าใครคือย่าใครคือลุงแล้วนะฮะ
ไปบีบคอย่าก่อนย่าเนี่ยหญิงชะลาอายุแปดสิบแปดแล้วอะ
แล้วญาติจะไปขัดขืนยังไงอะบีบคอไปนะฮะ
แล้วพอลุงเข้าไปก็ถีบลุงอีกครับเตะซ้ำอีกครับ
สุดท้ายลุงเนี่ยปอดอักเสบอะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ลุงก็ทนไม่ไหวโทรแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มหลานตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วนี่นะตอนที่ตำรวจไปเนี่ยนะคะ
คือตัวผู้ชายคนนี้หลานคนนี้เขายังอยู่ในอาการคุ้มคลั่ง
พูดจ้าไม่รู้เรื่องเลยคนในครอบครัวนี่กลัวมากนะ
ไม่กล้าอยู่ที่บ้านนี้แล้วกลัวว่าหลานจะมาทำร้าย
ก็ต้องอุ้ยไปอยู่บ้านญาติอีกหลังเพราะว่ากลัวไง
แล้วพอตำรวจนำตัวผู้ชายคนนี้ในอาร์มเนี่ยมาสงบสติอารมณ์เนี่ยนะคะ
เขาก็ถามนะในอาร์มเขายอมรับเขาบอกว่าเสพยาเสพติดจริง
ทำร้ายร่างกายลุงจริงแต่ว่าใช้เท้าเตะไปแค่ทีเดียวเอง
โอ้โห เนี่ยแล้วถามว่าเตะลุงทำไมอะ
คือบอกว่าที่เตะลุงเนี่ยโมโหลุงพูดจาอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง
แต่พอเจ้าหน้าที่เขาสอบถามไปสอบถามมามันก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อามร้องไห้แล้วก็สำนึกผิดอยากจะขอโทษทุกคนในบ้าน
ทีนี้แน่นอนเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดำเนินการฝ่ายปกครองก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผลเป็นบวก

ก็ฉี่ม่วงด้วยนะฮะแล้วก็โดนข้อหาไปทั้งเรื่องของเสพสารเสพติด
แล้วก็ทำเรื่องของการทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวนะครับ